แล้วลิเวอร์พูลขึ้นเกมมาทางซ้ายโยนบอลยาวมาเอาแล้วหลังสเปอร์แต่จังหวะนี้ไปเข้า
บอลไปที่โชต้าครับโชต้าลากขึ้นไปทางซ้ายกดนิ่มๆเข้าเสาไกล
ลิเวอร์พูลขึ้นนำสี่ประตูต่อสามครับโอ้โห สุดยอด ยิงดีจริงๆ
ไม่ต้องไปดีใจเรื่องธรรมดา ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว ทำไมอะ โอ้โห

คุณต้องอธิบายนี่คุณไปหลอกเขามาอีกแล้วเนี่ย

อาทิตย์ที่แล้วผมเปิดไพ่ทำนายว่าลิเวอร์พูลจะชนะสเปอร์

ไม่ได้บอกถึงขั้นสกอร์แต่บอกว่าสเปอร์จะตื้อไม่หยุด

จริงดิคุณมีบอกตื้อไม่หยุดด้วยเหรอ?
นี่ถึงขั้นว่าค่อนข้างถือว่าแม่น

สัปดาห์ต่อไปเลยนะหมายถึงทีมผมทีมรักผมนะ
แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อย อ่าได้ได้ อ๋อโอเคโอเคโอเคโอเค อันนี้เราเปิดรายการก่อนไหม โอเคทุกสวัสดีพี่ต้า สวัสดีพี่ต้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จับยามสามแต้มเทปนี้ก็คือ

มา ครับหลังจากที่ชวนกันมาแล้วเวลาไม่ได้ ใช่ครับจริงๆเราต้องบอกก่อนว่า
เรานี่เอากับเทปแรกเนี่ยคือตั้งใจจะมาเป็นคู่ปรับกับเจ๊ดำ

เจ๊ดำรู้แล้วนะ คุณมาเลยนะ คุณมาแก้ต่างกับเจ๊มาพี่ต้าเลยนะ
ไม่กล้ากับผมหรอก ผมอยากผมอยากอย่างนี้
อย่างนี้เอาพี่ต้ามาเอาเจ๊ดำมา แถมไอ้เกมเองมาอีกสักคน
เกมเหรอ เอาอีกคนหนึ่งด้วยเลย เจวรปัตร ทำไม ใครครับ โอ้ ผม ตายตรงเนี้ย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

ใครยิงไม่ยิงเป็นแม่งมายิง

มายิงกูอีกมึงยังมาแค้นอะไร
ความโหดคือต้องบอกอย่างนี้ครับวันนั้นผมกลับบ้านช้า
คือกลับบ้านไปเนี่ยบอลเริ่มเตะไปแล้ว
แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดฟังเรากะว่าเออลิเวอร์พูลคงคงไปมาสมกึกสมากักอยู่อะ
ขับรถเข้าบ้านเปิดประตูปุ๊บอ่า
กล่องกล่องที่ใช้ดูเสือกอัปเดต
ช้าอีก ช้าอีก ช้าอีก อ่านึกออกนึกออก เป็นบ่อยเป็นบ่อย
เราก็รอเมื่อไหร่บอลจะมาเปิดขึ้นมาสามศูนย์ไปแล้ว

ใช่ใช่คือคือลิเวอร์พูลนำเร็วอะหนึ่งสองมาเร็วมาก
ประมาณสิบนาทีที่สิบกว่าเอง
นาทีกว่าๆก็ สองศูนย์ หรือ สามศูนย์ ไปแล้วอะเออถ้าจำไม่ผิด
ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสิบสาม อะพอเราเห็นอย่างนั้น อ่า
เราก็เดินไปหยิบเครื่องดื่มหยิบทุกอย่าง
สบายแล้วไม่ต้องไม่ต้องร้อนลน

เอาละเว้ย พิมพ์เข้าไปในกรุ๊ป
เพื่อนจะได้สูสีหน้า

นี่เป็นแบบว่าเป็นแบบว่า

ผมบอกให้เลย นี่คือนี่คือตามใครรู้ไหม

พี่เอกกี้บอกว่าพี่ป๋องเขาทำอย่างนี้
พี่ป๋องก็พิมพ์มาจะได้สูสี

เราพิมพ์ไปด้วยจะได้สูสีน่ะ
ออกไปพักครึ่งเราไปเวฟของกิน

เฮ้ยสามสองเฮ้ย อ่าสามสอง

แฟนเฟิร์นเดินเสียงดังหมาเหมือเริ่มโดนด่าแล้ว

แล้วอะ สามสามเท่านั้นแหละ

คือในใจอะคิดแล้วว่ากูจะทำอะไรต่อหลังจากนี้ดี แน่ๆคือเราเข้าโซเชียลไม่ได้เพราะเราหัวร้อนแน่ๆเข้า
กูด่าเขาอีก ยังไม่ทัน
คิดอะไรจบ ตีเสมอไอ้ อ่า
นำสี่สามโอ้โห นึกในใจคืออยากตั้ง status แต่ไม่กล้าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนแซว ตอนนั้นอะยังไง

ไม่ได้ตั้งครับแค่ตอนนั้นคิดแค่ว่าที่จะตั้งคือ
แล้วรีโมทที่ปลาไปใครจะรับผิดชอบ
แต่ผมอะเข้าโซเชียลผมบอกว่าแล้วก็เจอแบบว่าก็ยังแบบ

เป็นเจ็ดเม็ดที่เราจะไม่ลืม

หมายถึงถึงแมนยูนะฮะ อ่า

ไม่ไม่ไม่คุณขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณต้นทางฟุตบอล

อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ไอ้ที่แบบโอ้โหเป็นเป็นเจ็ดเม็ดที่เอ๊ะ
พี่ต้า หรือพี่แม็กซ์สลันพี่ต้าเป็นเพื่อนพี่แม็กซ์สลัน
แม็กซ์ลันครับผมเห็นแม็กซ์ลันครับผมพูดเลย

ทำเพลงแบบระดับร้อยล้านวิวเขาก็รักลิเวอร์พูลเขามากอะไรอย่างเงี้ย

พี่แม็กเนี่ยเป็นคู่คู่ขาที่ดีเลย

พี่แม็กนี่เวลาแบบว่าจบเกมไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะโห

ผมไม่กล้าไปล้อเขาอะ

เป็นแฟนบอลที่มีคุณภาพ คนหนึ่งนะ ใช่ น่ารัก

เกิดเกิดอะไรขึ้นสามศูนย์เป็นสามสามพี่ตา

แหว่งเลยเหรอ เอางี้เราต้องบอกก่อนว่าเกมมันสูสีอยู่แล้ว

มันได้จากจังหวะจังหวะของฟุตบอลคือ
คือมันอาจจะไม่ใช่สามศูนย์ก็ได้

คล้ายๆวันที่ไบรตันเจอกับ
อะไรนะที่ยิงหกเจ็ดเม็ดนะ อ่าวูฟ

คือบอลมันจังหวะมัน เข้าเข้าทาง บอลมันจะ

ซึ่งเรื่องอย่างที่บอกครับสเปอร์ลิเวอร์พูล

คู่แข่งแบบสัตว์ปีกเนี่ย ยังไงมัน อ่า

มันเป็นทีมที่สูสีอยู่แล้ว

พอสเปอร์มันไล่มาลิเวอร์พูลมันฝ่ออยู่แล้ว

ถ้าพูดถึงกองเชียร์ชิลแล้ว

อีกตั้งเยอะพอสามสองเท่านั้นอะ อ่าอ่า

กองหน้า เคน เคน ซอนริชาร์ลิซอน

วันนั้นผมว่าที่โชคดีคือ

โจต้าเริ่มดีพอความฟิตได้พออะไรได้เนี่ย

ทำไมมึงไม่ส่งตอนจังหวะที่เขาง้างยิงแล้ว
เฮ้ยส่งเถอะแต่ยิงเข้าไป ลูกสี่สามใช่ไหม
ใช่จริงๆว่ามุมมันค่อนข้างแคบมากแต่ยิงดีมาก
ดีมาก แต่ว่าเออวันนั้นบอกผีเข้าแล้วแบบทุกอย่างมันโดนจัดวางไว้ว่า

ถ้าสมมุติว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขิงนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์อยู่อะ

จังหวะที่แบบเหมือนจะไม่ได้ไม่ได้เสือกได้อย่างเงี้ยอ่าเนี่ยถ้าเกิดไปอยู่แมทอย่างนี้

ผม ผมผม ว่ามัน พอเอ้ยเก้าแต้ม เก้าแต้มหกนัด
คู่ นี้มัน สเปอร์กับลิเวอร์พูลมันเป็นเหมือนบอลสัญชาตญาณอะอะพี่ตาว่า
คือมันทำไปด้วยปฏิกิริยาตอบโต้ ใช่
ก่อนตายมีมีมีชักอะหรืออะไร
แล้วนี่มันเป็นสัญชาตญาณปกติของลิเวอร์พูลที่เราเห็นกันบ่อยๆ ใช่
แต่ช่วงหลังที่จะบอกว่าคือลิเวอร์พูล ชนะนะมา สามสี่ นัดติดแต่ว่าเสียประตูแทบทุกเกมนะ ใช่
มันต้องมองเลยว่ากองหลังอย่างฟันไดท์
จังหวะที่เปริซิชแตะแล้วหลังหักเลยเนี่ยโหเป็นไวรัลเลย
เป็นมีมเลยอะเป็นไวรัล มันมันเป็น
มันเป็นเรื่องที่ ถึงจุดที่ฟันไดต้องเจอแล้ว
คือคือเราต้องมองอย่างนี้ถ้าเราไปดูสถิติ
เราไปดูสถิติครับสถิติเกมนั้นของฟันไดไม่แย่เลยนะ
แต่ว่าก่อนหน้าที่เขาจะมาเป็นอย่างนี้เขาไม่พลาดเรื่องง่าย

ช่วงปีที่ได้แชมป์ลีกเลยนะ ตอนตอนนั้นแบบสถิติใครเลี้ยงฝันผ่านฟานไดค์ไม่มีนะ

เห็นอะไรมามาเยอะแล้วอะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ เห็นมิติเพิ่มมาก ขึ้น สิ่ง ที่เห็นอันนี้อันนี้ผมด่าไว้ทุกเทปพี่รัน น่าจะรู้ คือคือครับ ครับอ่าอ่า
คือเทรนด์เนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็รู้สึกว่า

แต่พอเทนต์หุบเข้าตรงกลางสิ่งที่เห็นเลยแล้ว
เป็นอันที่ลิเวอร์ฟูขาดไปเลยตั้งแต่

บอลแนวลึกของเทนต์คือมันมันสามารถทำให้ใช่
มันยกระดับลิเวอร์พูลขึ้นมาเท่าเดิม

แต่ว่าก่อนหน้านี้บอลแนวลึกลิเวอร์พูลมันดี

คือแบบว่าทั้งขวาและซ้ายมันจะมีทั้งซาร่า
แล้วก็ ลุยส์ดิอาส ใช่ครับ ลุยส์
ซึ่งถ้าบอลแนวลึกดีๆเนี่ย อืม

แต่ว่าเทรนต์เนี่ยให้มันเล่นตำแหน่งเนี้ย

แล้วเมื่อก่อนก่อนที่ตอนที่ลิเวอร์พูลฟอร์มดรอป
มันใช้วิธีการสู้แบบเดียวคือ

แล้วก็ไม่ก็ซาร่าก็ฉีกออก

ทีมตรงข้ามต้องระวังหลายอย่างขึ้นอย่างนี้อันตรายมันเยอะขึ้น

คนหนึ่งเด่นลุกมา ฟิวชั่นกัน อ่า

ต้องรอว่ามันจะมีนักบอลแบบนั้นเกิดขึ้นหรือเปล่า นะโดยเฉพาะ เนาะ
มาลุ้นว่าเทรนด์ตัดผมมันจะดีขึ้นไหม
เขาประกาศแล้วว่า เหมือนเหมือนเหมือนพี่เกมเองอะ

คือ ดีขึ้นไหม
โทษนะพ่อเกมนะ ทัวร์ไปลงสองคนนี้นะไม่เกี่ยวกูนะ

มาถามมุมมองพี่ต้าดีกว่าว่าตอนนี้ ผมถามสองคำถาม
ตอนนี้พี่ต้ามองว่าใครจะมีโอกาสได้แชมป์มากที่สุด
อันนี้ผมพูดแบบ มั่นใจ เลยเพราะเขาพูดมาตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลแล้ว อ่าอ่าอ่าเอาแชมป์ก่อน
มันจะมีความขึ้นขึ้นลงลงมี curve เวลาแพ้ก็จะมีสะเทือนมีอะไรเงี้ย โอเค

คนพูดอย่างนี้มาสามคนแล้วนะ พูดเหมือนกันเลย ได้
แล้วก็เรื่องของวุฒิภาวะของนักเตะในอืม

อะอีกคำถามหนึ่งคือและทีมที่จะตกชั้นล่ะ
พี่ต้ามองว่ามีทีมไหนที่แบบ โอกาสที่แบบน่าจะล่อแร่มากที่สุดอะ โอ้
ทีมนี้ผมไม่เคยเห็นเขาตกชั้นมาเลยถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ดู บอลมาตั้งแต่เด็กมาอืม
สูงมากแล้วก็อีกทีมที่ผมมองว่ามันดูน่ากลัวช่วงต้นฤดูกาล
Forest โอเค เพิ่งขึ้นมาด้วยนะน่า เสียดาย น่า เสียดายForest ใช่ ใช่ คือคือคือซื้อนักเตะมาประมาณสิบห้าคนนะแล้วก็ใช้เงินไป เยอะ มาก ช่วงต้น ฤดูกาล โอ้ ใช่ ใช่ ใช่
พูลเลย แล้วถ้า เพื่อนรัก ผมว่าน่าจะเป็นสามทีมนี้
ไม่อยากให้ตกใช่ไหม ให้เกลียดกันขนาดไหนก็เถอะมันไม่อยากให้ตกเรารู้สึกว่า

ก็เก็บสามแต้มในบ้านได้หนึ่งแต้มในบ้านได้ แต่มันแค่แบบว่าเหมือนกับ ครับ
มวยต้นน้ำอะพอหลัง จากนั้นไป ปุ๊บก็กลับไปเป็น สภาพเดิม ใช่ อืม อ่า สู่จุดเดิม
อีกคนนึงคือจุ่นเพนกวินนี่ก็น้องผมอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องพูดอย่างนี้ว่าเราเข้าใจกันในในความรู้สึกถ้ามันจะตกชั้นอะ
แต่นึกถึงว่าแฟนบอลอย่างเอเวอร์ตันอย่างนี้

กำลังจะสร้างสนามใหม่ด้วย ใช่ หนักนะ

เสมอ ขอแค่เสมอแล้ว

แล้วแบบหันมองหน้ากันกับแก๊ง

ออกจากสนาม

ทุกคนเหมือนเหมือนปาร์ตี้ส่งลง
ทุกคนแบบเมากันเละ

ซึ่งเนี่ยบอกว่าเป็นโอกาสที่แบบที่
ที่จะเจออย่างนั้นกับแฟนบอลเอเวอร์ตันในประเทศไทย มากๆ ใช่ เยอะนะ

ประสบการณ์ของเดวิดมอยส์ผมว่าเขาเอารอดนะ

แล้ว เก่งอยู่แล้ว เป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษอยู่นัดเดียวใช่ไหม แล้วก็ bye bye

ผมว่าน่าจะ อยากให้ผมคิดผิดว่าเอเวอร์ตันจะต้อง น่าจะ

อะไรกับเขาเพราะ ว่าเซาแธมป์ตันคุณเปลี่ยนโค้ชทำไมตอนนั้นน่ะ อืม

ไม่มีเหตุผล ทรงเขาดีอยู่แล้วนะ

แต่ว่าถ้าโดยรวมภาพรวมผมว่าเขาทำทีมได้

เจมส์วัทพร้าวส์นักเตะดีผมว่ามันโดนดึง

เกิดถ้าเกิดหลุดอะผมไม่รู้กูยังไงผมถ้าผมอยู่ในเกมนะดึงกูซื้อแน่
แล้วปล่อยเกอิต้าไป เพราะเนี่ยใช่
เอาเบอร์แปดเอาเบอร์แปดใส่เบอร์แปดเลยคือเล่นเอามาแล้วเล่น
ทั้งเปิดทั้งยิงนะแบบว่า
แล้วไปมองดูถ้าสมมุติลิเวอร์ฟูลไม่เอา

ทีมตกชั้นไปแล้วนักเตะอยากออกแล้ว

พลาสเนี่ยคำนิยามคือเป็นมิดฟิลด์ที่การันตียิง ห้าหก ประตูขึ้นต่อซีซั่นอะ

ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดเขาติด top ห้า คนที่ assist เยอะที่สุด assist เยอะที่สุด ใช่ใช่
และลูกตั้งเตะน่าจะติด top ห้า ของคนที่ทำประตูได้เยอะที่สุดด้วย ถ้า
ผมว่ามันแพงเกินราคา มันแพงเกินราคามันมันฝีเท้ามันมันมันไม่ได้ขนาดที่ต้องราคานั้นแต่ ใช่
ขายออกไปยังไงก็แพง ขายออกไงก็แพง แต่แบบโอ้โหอย่างที่มันอาทิตย์ที่แล้วผมแซวว่า
สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลได้ สุดท้ายลิเวอร์พูลได้คาลวินฟิลลิป มีแค่แมน
ก็ได้แต่หันไปดู ก็อาจจะดีกว่าที่มีอยู่
อยู่ก็ดีขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้

แล้วเขาก็เพิ่งผ่านเรื่องราวที่ต้องสโมสรต้องเป็นหนี้เป็นสิน
แต่เคลียร์มาเสร็จแล้วแล้วก็แบบ เสียผู้เล่นดีๆไป อืม
แต่เขามีความเป็นเขามีความเกื้อหนุนกันในสโมสร
ซึ่งผมมองว่าการจะลุ้นหนีตกชั้นหรือตกหรือไม่ตกเนี่ย
บรรยากาศในสโมสรมันสำคัญ

ฟอเรส เอเวอร์ตัน
ตัน นะ พี่ตะมียังไงบ้าง ครับ ผม ผมแอบคือคือถ้า

ซึ่งถามว่าให้เลือกสามทีมผมก็คิดคล้ายพี่ต้า
ว่า สโมสรมันมันกุนตีนอะโค้ชเขาชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้อะอืม

คือแบบแพ้ติดติดติดติดกันแล้วแบบประธานสโมสรแม่งประกาศต่อสัญญา

มันอะไรแบบนี้มันอาจจะส่งผลมาถึงปัจจุบันที่มันเป็นแบบนี้
ผมว่าปีนี้ พรีเมอร์ลีกต้องจารึกว่าเป็น
เป็นฤดูการที่บ้าบอกับผู้จัดการทีมเยอะมาก ใช่
ทีมที่ควรปลดเร็วไม่ปลดไอ้ทีมที่ควรที่ควรรีบปลดเสือกปลดช้า

ลีสอีกอะลีสก็ปลดปลดปลดปลดผู้จัดการทีมเยอะนะ

ใช่วิลล่าเจอหลาดเป็นอูนาย

แมนยูเปลี่ยนตั้งแต่ต้นก่อนฤดูกาล ก่อนฤดูกาล
เปลี่ยนตอนเปลี่ยนก่อนมาเปลี่ยนเล่นนัดแรกเล่นที่ไทยแหละชนะ
อ่าใช่ใช่สี่ศูนย์สี่ศูนย์ เอ้ยนัดนั้นแล้วเหรอ

ทำไมคุณแกล้งจำไม่ได้เหรอ จำไม่ได้ผม

คือเฮ้ยมันตลกมากมันเป็นแบบ
แบบไอ้ชุดนี้แม่งไม่ชนะจริงเว้ย

เอ้าก็เหมือนตอนนั้นแมนยูเราอะ

มั่นมากเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับ อาถรรพ์ของ สีเสื้ออะไรแล้ว สุดท้ายก็ชนะจริงๆ คือมันเหมือนมันเหมือนปลด ปลดล็อกนะ เรื่องสีเสื้อเออใจสู้ใจสู้

จะจบฤดูกาลอยู่แล้วพ่อเอ้ย อ่านะก็ถือว่ากลับมาแล้ว
แต่แต่อันนี้ ผมไม่เคยพูดคำนี้นะผมไม่เคยพูดคำนี้ตั้งแต่เปิดรุ่นตั้งแต่มันถือว่ากลับมาแล้ว

กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วชัดเจนว่ากลับมาเล่นได้ ตามมาตรฐาน ตามมาตรฐาน
แพ้ชนะอาจจะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าหลังยังไม่ดีอยู่
แต่ว่าเนี่ยนี่คือนี่คือทรงของลิเวอร์พูลที่ที่ควรจะเล่น
เพราะฉะนั้นปีหน้าถ้าจะเสริมใดมันจะกลับเข้ารูปเข้า
ที่บอกแหละพอลิเวอร์พูลมันพออาวุธข้างหน้ามันครบๆอะ
บอลแนวลึกดีๆเนี่ย มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมันก็ดีขึ้นมาใช่ครับ
เพราะก่อนหน้านี้มันเกิดความสงสัยว่าหน้ามึงเหมือนเดิมเลย
นะหน้ามึงก็แต่ทำไมทำไม่ได้ทำไมมันตื้อ มันขาดตัวป้อนดีๆไงมันขาดมันขาด

บอกบอกเจอเก้นคล็อป ว่าให้ซื้อเจมส์วัดเรา ว่า

แล้วผมว่าอาจจะเป็นเกมนี้แหละ อาจ จะไม่ถึง แพ้แต่ว่าก็จะ สถานการณ์จะลำบากลงไป อืม อาร์เซนอล น่าจะ พลาด
ที่มันเชื่อมต่อไปถึงนักเตะในสนามเนี่ยมันมันดีมากๆบรรยากาศดีมากแล้วแล้ว
ผมผมมองคล้ายกันคือคือผมมองอย่างนี้ ผมจะพูดอยู่เสมอว่า ปีเนี้ยฤดูกาลเนี้ย
ไม่ได้ถึงขั้นลุ้นแชมป์เต็มตัวขนาดนั้นแต่ว่าเนี่ยคือสิ่งที่ประสบความอย่างเห็นได้ชัด
เพื่อนรักคุณนี่ฤดูกาลอ๋อเออ unfriend ไปแล้ว ลืมลืม unfriend ไปแล้ว อัน unfriend เรียบร้อยแล้ว unfriend เรียบร้อยแล้ว คือถ้ามึงล งถ้าลงขนาดนั้นพ่อพ่อพ่อผมบอกว่าเอ้ยอย่าไปคบเพื่อนแบบนี้นะ
มันแบกทุกอย่างแล้วมันคงวิ่งสู้ฟัดเต็มที่แล้วเจอแบบตัวเก่าๆวิธีการ
แต่ถ้าเกิดเด็กมันเสือกเล่นแล้วมันเข้าข้อขึ้นมา

เมื่อวานผมอ่านข่าวอะไรเนี่ยเขาบอกว่า

มันดูวิธีการเล่นดูเหมือนจะไปด้วยกันได้ อืม
มันจะดูมันจะดูเป็นตัวปั่นมากกว่า
ตัวแบบไม่ได้อยู่สมูทกับทีม
แต่ว่าฝีเท้าเนี่ยดูแล้วก็พอไหว

ก็ถึงกำลังจะบอกว่าทำไม
ทำไมพี่ต้าถึงยกอีตานุ่มคนนี้ขึ้นมา
คือพอดีพอดีเห็นข่าวเห็นในทวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เลย

ความเลอะเทอะกับการเป็นฮีโร่ในสนาม

แมนยูมีเต็มเลย เยอะเยอะ เต็มเลย อุ้ยนับมือนับมือ

ไปเพื่อจะดูภาพรวมของการแข่งขัน
ว่าทีมนี้ทรงฟุตบอลจะเป็นยังไงความกดดันแบบไหน
ก็จะเลือกมาสามใบโดยที่ผลการแข่งขัน
อ่าเขาเรียกรูปเกมจะบอก รูปแบบรูปเกม
ซึ่ง สัปดาห์ก่อนแม่นเป๊ะเลยใช่ไหม แนวโน้ม การเล่น

แล้วก็เดี๋ยวพอเลือกสามใบมาแล้วเราจะเปิดใหญ่อีก ทีมละหนึ่งใบ

ทักษะในการเรียงไพ่คุณไม่ธรรมดาเลย อ่านี่

โอเคตอนนี้ผมคลี่ไพ่ออกมาแล้ว

ใบที่สองคือราชินีถือดาบ

ใบที่สาม เดอะสตาร์

เอาไพ่ใบแรกก่อนความหมายของไพ่สองเหรียญ

โดยหลักรวมแล้วคือ
การหมุนเวียนการถ่ายเทการ

ครับ นิวคาสเซิลนัดนี้เขาอาจจะใช้แผนหรือกลวิธีที่แบบคล่องตัวหรือแผน
ที่เขามีความชำนาญการของเขาอยู่แล้วทำให้เกิดความชำนาญหรือความคล่องตัว
อะไร ประมาณนี้ก็ได้ อ่า พูดง่าย ได้อะไรประมาณนั้นอ่า อ่าอืม

และใบที่สามห้าไม้

แสงจันทร์มันดูมีความละมุน

อาจจะแบบเหมือนเขากำลังคล่ำเครียดคุ้นคิด

หรืออาจจะโดนกดดันจนเกินไปหรือเปล่า

อาจจะแรงอาจจะต้านแรงกระแสที่แบบเป็น
ซุบซิบก๊อตซิบอะไรนู่นนี่นั่น
เป็นไพ่ผู้รอบรู้ผู้มีประสบการณ์
ถ้ารูปเกมมาเขาอาจจะค่ำเครียดนู่นนี่นั่น
แต่ถ้าเขาปรับเชฟปรับรูปร่างหรือปรับ
กลวิธีแท็กติกอะไรของเขาเนี่ยซึ่ง
เขาอาจจะปรับตัวปรับแท็กติกตามให้
เกมคู่นี้ออกมาสูสีเป็นได้ อ๋อ
แต่จุดเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ครับคือห้าไม้ครับ
ความหมายของห้าไม้คือ
การทะเลาะเบาะแว้งความหมายโดยหลักๆก่อนนะ เอาล่ะ
ความทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือตีกันเองอะ
ชินเซนโก้ต่อยกับไอ้ ชินเซนโก้

มาจากแมนซิตี้เหมือนกันอีก
บอกแล้วมันอย่าย้ายมาอย่าชวน กูมา หรือไม่ก็หรือไม่ก็ไป

อาจจะมีจุดเปลี่ยนด้วยความไม่เข้าอกเข้าใจกัน

เซนอนผลอาจจะไม่เป็นดั่งใจเขาก็ได้

นัดหน้าเจอนิวคาสเซิลจากที่เคยให้เพื่อนไม่ให้แล้ว
กูมั่นใจกูยิง กูยิงเองเลยกูหวงบอลเลยไม่ให้ใครเลย ไม่ใจเฉยใจดีๆอยู่แล้วไม่เอากูยิงซะแล้ว
ไปทางไปเก่งซะ อ่าไปเก่งซะไปมั่นใจซะละ อยากแซงเดอบ
ทีนี้ถ้าเปรียบไพ่ทั้งสองทีมก่อนแล้ว

แค่ไพ่นะแค่ไพ่นะจ๊ะทุกคน

ว่าผลนัดนี้ จะเป็นอย่างไร

คุณโดนแล้วคุณโดนกระชากคุณโดนกระชากเสื้อแล้ว
คราวที่แล้วพี่ป๋องมา ผมโดนกระชากคอเสื้อเลยอะ อะฮะ เหรอ

แสดง แต่วันที่เขาเอาจริงนะ
วันนั้นเคืองจริง
เชิญกูมาแล้วทำไมเปิดไพ่ทีมกูไม่ดีวะ
วันนี้ผมโชคดีมากเลยไม่ต้องเปิดแมนยู อะ

มาจับใหญ่กันเลยดีกว่า
มายืนยันเลยว่าผลนัดนี้
ประมาณเดียวเนี่ย เออ มันเหมือนแหลมอ่า โอเค
มาให้ผม เห็นเนี่ย แหลม มาอ่ายังไม่เปิด

อาร์เซนอล อันนี้ยิ้มให้อันนี้

โอเค ไพ่นิวคาสเซิลได้อัศวินถือเหรียญ
ส่วนอาเซนอนได้สองไม้
ความหมายก็มีนัยยะที่ดีของทั้งสองทีมเลย

อัศวินถือเหรียญนะครับเป็นตัวแทนของความเป็นนักสู้อัศวินอยู่แล้ว
และเหรียญถือว่าเขาแบบเหมือนเขาเรียกว่ามีข้อได้เปรียบ

หรืออาจจะมี แต่เหรียญนับเป็นแต้มก็ได้
ถ้ามองในมุมนี้คืออัศวินถือเหรียญอาจจะนำพาทำให้นิวคัสเซิล
นัดนี้เนี่ยมีรูปเกมที่ดีและอาจจะได้ผลคะแนน
กลับไปนัดนี้ก็เป็นได้ผลไปถึงอาชนะ
อัศวินนี่อาจจะเป็นมิเกลอาเมรอนก็ได้ อ่า
ก็ได้ คีแรนทิปเปียก็ได้ อีซักก็ได้ อ่าใช่

ผมให้อัลมิรอนผมไอดอลผมเลย ดีมาก

ใช่ใช่มัน งงแงงงแง คือคือเห็นเห็นจากสภาพกาย
มึงไม่เก่งอย่างนี้หรอกโม้
สุดท้าย โอ้โหเก่งที่สุดเลย ตั้งแต่โดนใครนะใครตั้งแต่โดนกรีลิชแซวเนี่ยโอ้โหยิงระเบิดใหญ่เลย
อีกคนนึงอะขอขั้นก่อนแล้วแม็กซิแมงอะเพราะ
พี่หอยเคยบอกว่าที่เขาเก่งอะเพราะผ้าโพกหัวเขา อ๋อ

สวนไปสวนมา วิ่งตัวใหญ่
นึกภาพไม่ออกเลยนะว่าจะเป็นยังไง
ความหมายของสองไม้ตามหน้าไพ่ก่อนนะคือ
ความรอบรู้เหมือนกัน
หรือแบบเหมือนประมาณว่าความพึงพอใจประมาณนึง
ซึ่งถ้ามองตามนี้นะสองไม้เนี่ย

พอใจในความแบบถ้าสมมุติว่าตามหน้าเกมอะ
อาจจะแบบว่าประตูเดียวแล้วอุด

ซึ่งผลไปมาถ้าบวกตามหน้าไพ่ด้วยแล้วอะ

พอประมาณนี้ในนัดนี้ก็เป็นได้
หรืออาจจะนำเยอะตั้งแต่ต้น สองศูนย์

อย่างที่ผมถ้าดูตามหน้าไพ่
ถ้างั้นก็อาจจะออกมาฟอร์มคล้ายๆกับ

เออเออ อ่าอะไรประมาณนั้นก็เป็นได้

และมีสิทธิ์อาจจะไปถึงสามแต้ม
รวมถึงถ้าสตาร์ทดี
สตาร์ทติดเครื่องติดเร็ว
นี่คุณพูดอย่างนี้คุณตัดสินแชมป์แล้วเลยนะ

นี่ นี่ไม่ได้ ตัดสินแค่เกมเกมนี้นะนี่คือ ไปเลย นะเนี่ย นี่คือ

เข้าเบรกแล้วไงเออพี่ ตาบอกไอ้ โอ้โห

ผมปีที่แล้วนู้นไล่หนึ่งแต้มมานานขนาดนี้

ถ้าถ้าเกิด ชอบเบรกจนคู่ต่อสู้ธาตุไฟแตกไปเอง

เอเดอร์สันเห็นเป็นโกออกมาเลี้ยงยิง
โลกนะครับ คือก่อนหน้านี้จูเลียน อัลวาเรสตัวสำรอง อ่า

ของมันก็ไม่รู้เดาไม่ได้เลย อะไร ก็ไม่รู้เป๊ปมันซาตาน จริงๆนะ

ถ้าดูตามนี้กลับมาที่หน้าไพ่เหมือนเดิม

ผมเอานิวคาสเซิลก่อนแล้วกัน ในร้อยนะ โอเค ในร้อยนะในร้อยนะ แบ่งจากร้อยนะ

พ่อป๋องไม่ต้องมาลงทัวร์ผมนะ

กูกลัวเลยนะไม่ต้องมากระชากเสื้อนะ

ยังไงก็ตามว่าปิดฤดูการต้องเชิญเข้ามา

ผมเอาการ์ดขึ้นมาสแตนบาย

แล้วดูเอาใครมาประกบเอาเจ๊ดำมาประกบ

พี่ต้ามาช่วยผมได้ไหมเฮ้ยปรากฏว่า ผมไม่มีปัญหา

ผมแถมอีกคู่ได้ไหมแบบเปิดเปิดไพ่สามใบเร็วเลยได้ไหม
ระหว่างทีมลุ้นตกชั้น

ไพ่ยิ้มให้ไพ่ยิ้มให้มันเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวพาไปเลือก เออเดี๋ยวพาไปเลือก เรียกด้วยนะ

จะใช้ความเขี้ยวสยบในนัดนี้

คำว่าไปรักษาตัวก็คือมึงตกชั้นไปซะ

ถ้ามองความหมายคือต้องใช้
ทีมใดต้องใช้ความเก่าความประสบการณ์ที่มีอยู่

ก็อาจจะเกิดผลดีในนัดนี้ก็เป็นได้
ซึ่งถ้ามองตามนี้นะครับสามใบเร็วๆเลยนะ
แต่ไม่ได้ชนะเยอะอะชนะแบบเฉิน
เฉือน โอ้ ซึ่ง เบียดเบียด
ซึ่งอาจจะเป็นแบบเบียดแล้วอาจจะแบบ

ก็ยังก็ยังต้อง ก็ยัง ยัง ไอ ซี ยู ก็ยังต้องมาลุ้นอยู่ ยัง ไอ ซี
คือตอนนี้ก็ยี่สิบสี่แต้มอะ มัน อ่า

แล้วก็โหประตูได้เสียเท่ากันเลยตอนนี้

โอกาสรอดก็เพิ่มขึ้นสูง

เอเวอร์ตันอ๋อเอเวอร์ตันตามอยู่นิดนึงใช่ไหม

โคม่า โคม่าจริง โคม่า โคม่า

แต่ไม่แน่ไปแพ้สักสองนัดเนี่ยก็เยี่ยวเหนียวอยู่
เยี่ยวเหนียวอยู่ เยี่ยวเหนียวอยู่

เปลี่ยนผู้เล่นหมุนไปหกคน

ประมาณนี้สำหรับแมตช์สุดสัปดาห์นี้

เคอะ ยังไงแล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่ต้าด้วยนะครับ
ฝากผลงานหน่อยจ้า
ก็ติดตามได้ตามหน้าจอทีวี หรือจะเป็นหน้าจอคอมหรือโทรศัพท์ของคุณ
ก็จะมีผลงานผมออกให้อยู่เรื่อยๆส่วนในเรื่องของเพลงก็
ก็กำลังเร่งอยู่ฮะกำลังเร่งออกอยู่ครับติดตามกันเรื่อยๆไงจะมา

ยินดียินดี งานภาคงานภาค ดีเลยครับ
ในทุกในทุก แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์ม
ตอนนี้ก็ทำอยู่กับพวกเจ๊ดำเนี่ยฮะอยู่อยู่ด้วยกันก็พากย์เกมอยู่ด้วยกัน
น้องรัก น้องรัก คนดี

เป็นพวกที่แบบว่าปากร้ายที่อยู่ในจอใหญ่ไม่ได้

นะจ๊ะ โอเค นะครับ ครับผม ก็
ก็ฝากรายการเราเหมือนเดิมนะครับทุกวันเสาร์นะครับ

ผิด ทุก เทป ผม ผิดประจำเพราะว่า

แต่วันศุกร์เนี่ยจับยามสามแต้ม

อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเด็กสถาน

ไปลากมาเดี๋ยวไปลากมา ก็ เดี๋ยวไปลากมา
ก็ฝากรายการของเราด้วยนะครับ
วันศุกร์นะก็ ช่วงค่ำ
สนุกสนานเฮฮากันอย่างนี้ตามช่องทางต่าง

ความโปรกฮาของเราเป็นทุกประจำอยู่แล้ว

เราไปเชื่อปุ๊บคนเขาก็คิดอย่างนั้น

เราก็เนี่ยเราก็รู้ผมกำลังคิดอยู่ว่าคุณก็คิดอยู่